เชียงใหม่ดีกว่าคุณผู้ชมฮะ อาบน้ำกันหรือยัง ค่ะ

เขาไปอาบน้ำมนต์ด้วยพิธีโบราณในวันสังขารล่วงคุณผู้ชมครับ
ไปที่ลานหน้ารูปปั้นพลายมหามงคลครับ
เป็นช้างทรงของพญามังรายซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้สร้างนครเชียงใหม่
โดยพระครูประหลัดอานนท์วิสุทโธครับเจ้าอาวาสวัดล่ามช้างอำเภอเมืองเชียงใหม่
ท่านประกอบพิธีทำน้ำมนต์ตามตำราโบราณนะของครูบาสิงห์คำกาญจโน
อดีตเจ้าอาวาสวัดลามช้างวัดแห่งนี้แหละ
ท่านปลุกเสกน้ำมันในอ่างดินเก่าแก่นี่แหละฮะที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับครับ อายุกว่าร้อยปีมีทั้งหมดสามใบด้วยกัน
แล้วสักพักท่านก็มีการบริกรรมคาถาลงในอ่างน้ำ
นี่ฮะค่อยหยดเทียนลงไป
ก่อนที่ท่านจะพรมแล้วก็อาบน้ำมนต์ให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์

สิริมงคลสิครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนี่นี่นี่ ค่ะ
อาบน้ำมนต์ละอาบน้ำมนต์ล้างเคราะห์ร้าย
ให้พ้นภัยพ้นจากภัยไกลจากทุกข์นะฮะเนื่องในวันสังขารล่อง
ซึ่งเป็นวันแรกของกิจกรรมปีใหม่เมืองครับ
ครับ ก็มีบรรดาศิษยานุศิษย์มากันเพียบเลยครับ
มีทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยไม่รุ่นก็มานะ

หลังเสร็จพิธีอาบน้ำมนต์เสร็จพระครูประหลัดอานนท์
ก็ยังเอาน้ำมนต์ไปรด รูปปั้นพลายช้างแบบนี้ด้วยครับ

ที่เชื่อว่าใครได้น้ำมนต์ที่ไหลจากพญาช้างพลายมหามงคลเนี่ย
จะเกิดบารมีมหามงคลใหญ่เลยนะมาถึงตัวค่ะ
จึงพากันไปรอรับน้ำที่ไหลลงมาแบบนี้ครับ
ก็จะมารอใต้ใต้งวงช้างนะครับ

จากนั้นก็พากันไปดูตัวเลขจากทูบ
ด้านหน้าพระพุทธรูปพระเจ้ามุกดอกไม้
นะชัดเจนเลย สำหรับสังขารคือคำเดียวกับสงกรานต์นั่นแหละ ค่ะ

แปลว่าก้าวล่วงแล้ว วันสังขารล่องในภาษาล้านนาตรงกับภาคกลาง
คือวันมหาสงกราน เป็นวันสิ้นสุดของปีเก่า ค่ะ
คนล้านนาเนี่ยจะตื่นแต่เช้าตรู่เลยนะเนี่ยเหมือนเข้ารายการเราเนี่ย
เช้าตรู่เลยจุดประทัดยิงปืนโป้งปังป้งปังกัน
ขับไล่เสน่ห์จันไรให้ไหลล่องไปเขาสืบทอดกันมาแต่โบราณครับ
สังขารเนี่ยมันคือสอเสือแม่นอากาศงองู
ขอไข่สละอานอนหนูต่อเต่ากัน